มีรถพ่วง รถพ่วงแต่ว่ารถพ่วงคันนี้เนี่ยนะโดนรถกระบะ ย้อนสอนว่าแย่แล้วใช่ไหม ค่ะ อืม

อันนี้กระบะย้อนสอน ย้อนสอนมาเสร็จปั๊บ พี่ยังจะข้ามเลนอีกเหรอ
ความประมาทมันอยู่แค่นี้เองนะ ตอนไปสภาพยังดีอยู่ผ่านไปนับหนึ่ง สอง สาม โพะก็ให้คุณผู้ชมดูดิ โอ้
เนี่ย เนี่ย ไม่เกินสิบวินาทีชีวิตเปลี่ยนเลย โอ้จะข้ามออกซ้าย
พี่เบิร์ตหรือเขาเข้าใจผิดฝั่งกระบะนะเข้าใจผิดว่าเป็นเลนสวนเหรอหรือยังไง
เออไม่อะเนี่ยครับมันแบ่งชัดเจนดูเกาะกลางนู่นน่ะกล้องวงจรปิดนะครับ
บันทึกภาพขณะรถกระบะย้อนสอน ย้อนสอนแล้วพยายามจะขับตัดเลนข้ามไปอีกฝั่งอีก
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถพ่วงครับรถบรรทุกพ่วงขับสวนมาเขาเบรกไม่ทันครับ
พุ่งชนรถกระบะอย่างจังฮะเหตุเกิดสิบเอ็ดนาฬิกาครับ
โอ้โหคนเป็นไงเนี่ยที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีขาวครับถูกชนหน้ารถพังยับ
ตัวรถเนี่ยยุบเข้าไปนะเนี่ยครับยุบเข้าไปถึงห้องโดยสารเลย
ในรถพบคนเจ็บ คนเจ็บคือนายฉลองศรีพรพรมอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขับครับก็เจ้าหน้าที่มาถึงก็ประถมพยาบาล
นำตัวส่งโรงพยาบาลครับห่างไปสักห้าสิบเมตรได้
นี่นี่นอนเจ็บอยู่นี่พบรถพ่วงรถรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ
คันนี้คู่กรณีจอดอยู่ริมทางไปดูด้านหน้านี่ฮะ
ยุบไปเหมือนกันกันชนสอบถามนายพานุพงศ์แสงสูง
อายุสามสิบหกปีคนขับรถพ่วงเล่าบอกว่า
ผมก็ขับของผมมาตามทางครับพี่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถกระบะย้อนสอนมาย้อนสอนมาปั๊บแล้วยัง
จะตัดหน้าผมอีกไปจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
ขณะนั้นพยายามจะหักหลบแล้วนะจนเสียหลักขึ้นทางเท้า

ที่รถประจันหน้ากันพี่พยายามหักหลบไหม หักครับผมหักช่วยแกอยู่หักกันจนล้อขึ้นริมฟุตบาทนั่นน่ะ ใช่ ไม่พ้น โอ้รถพี่นะปีนฟุตบาท แต่มันก็ไม่พ้นไง เบื้องต้นนะครับตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดก็คงไม่ต้องบอกว่าฝ่ายไหนผิดสำหรับข่าวนี้นะฮะ